ช่วงนี้ติดตามกรณีที่ช้างในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในถูกรถกระบะชนจนบาดเจ็บนะคะ
ก็ตอนนี้มีการปรับแผนแล้วนะคะแล้วก็มีแว่วบอกมาบอกบอกมาด้วยว่าอาจจะมีการปิดเขาอ่างรือใน
เพื่อที่จะให้เป็นสวรรค์ของสัตว์ป่าค่ะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุด
แกะรอยตามช่วยเหลือช้างป่าที่ได้รับบาดเจ็บถูกรถชน
ถึงแม้ว่าจะยังไม่พบช้างตัวดังกล่าวนะคะแต่ก็คาดว่ามันน่าจะมีอาการดีขึ้น
เพราะไม่ได้พบรอยลากขาแล้วและช้างตัวนี้น่าจะกลับเข้าโขลงไปแล้วค่ะ
ล่าสุดทีมมีการปรับแผนการช่วยเหลือนะคะโดยลดชุดเจ้าหน้าที่จากสี่ชุดเหลือเพียงหนึ่งชุด
พร้อมประสานหน่วยพื้นที่ข้างเคียงให้ช่วยสังเกตดูพฤติกรรมช้างป่าตัวดังกล่าว
หากพบว่าผิดปกติหรือมีอาการบาดเจ็บให้ช่วยแจ้งมาทันทีเพื่อส่งทีมสัตวแพทย์ไปช่วยรักษาโดยเร็ว
นายเดชานินวิเชียนหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
บอกนะคะว่าถนนสายสามศูนย์เจ็ดหกที่เป็นเส้นทางผ่ากลางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน

เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซา

หลังจากถนนสายใหม่ที่เป็นทางอ้อมช่วงป่าเขาอ่างรืนัยสร้างแล้วเสร็จ
ป่าแห่งนี้จะได้กลับมากลายเป็นสวรรค์ของสัตว์ป่า

โดยเฉพาะอุบัติเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้นกับช้างป่าตัว
ดังกล่าวที่ต้องเดินลากขาหนีหายเข้าไปที่เราเห็นกันในคลิป
ส่วนเจ้าด้วนที่ออกมาปิดถนนในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน
ซึ่งเป็นช่วงที่ขนส่งพืชผลทางการเกษตรเช่นอ้อยและมัน

หลังจากนั้นจะปิดไม่ให้รถบรรทุกวิ่งผ่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ